คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีในโลกโซเชียลเขาเผยแพร่กันหน่อยนะฮะ
บอกว่าคนไทยในต่างประเทศเนี่ย
โอ้โหลงไปช่วยเด็กที่จมน้ำ

ได้รับคำชื่นชมจากชาวต่างชาติเขาด้วย

แม็กไปนู่นแม็ก

แม็กซ์พาน้องมาได้ป่ะ

พอดีมาเที่ยว เด็กตกน้ำ โอ้คนไทยแน่นอนจริง แม่ใจเย็นๆหัวหน้าตั้มใจเย็น

คุณผู้ชมฮะคุณอาริยาปรบมือให้คุณแม็กซ์หน่อย
ปรบมือค่ะเขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะคุณสืบสกุล
ฉันไปดูเต็มมาความยาวห้านาที
คือเห็นทุกขั้นตอนเห็นกระบวนการ
แล้วก็มีเสียงชื่นชมมาตลอดเลย
ตอนที่ช่วยอยู่ทุกคนก็ลุ้นนะ
แม็กช่วยมาตรงนี้ก่อนอย่างนั้นก่อน
แม็กซ์นี่คือใครแม็กซ์นี่คือคุณฤชานนท์
ปิดตาไฟล์เป็นชาวหนองคายนะฮะ
ไปทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมนีได้เพียง๒๓เดือน
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่
คุณแม็กซ์ไปนั่งกินอาหารกับเพื่อน
ใช่คือทางบริษัทขุดเจาะน้ำมันที่คุณแม็กซ์เขาทำงานอยู่เนี่ยนะ
เขาพาไปเที่ยวชมเรือดำน้ำแล้วก็มีการจัดเลี้ยงอาหารไงอยู่ริมท่าเรือ
ทีนี้ระหว่างที่เขาทานอาหารอยู่กับเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงคุณ
ได้ยินเสียงตะโกนมานะฮะบอกว่าโอ๊ยเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำ
อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมันเนี่ยนะ
เด็กตกน้ำเด็กตกน้ำคุณแม็กซ์ไม่รีรอเลยฮะวิ่งไปดู
และก็ตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยทันที จนสามารถที่จะช่วยเด็กขึ้นมาได้นะครับ ค่ะ
ทางครอบครัวของเด็กก็ขอบคุณที่คุณแม็กซ์ช่วยชีวิตลูกชายไว้
เป็นคลิปที่ทำให้ชาวเยอรมันชื่นชมความมีน้ำใจของคนไทย
โอ้ขอบคุณด้วยนะฮะที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยในต่างแดนนะครับ
ใช่คนที่เขาโพสต์เนี่ยก็บอกเลยนะบอกว่าเนี่ย
ฮีโร่คนไทยพอเป็นแบบนี้ก็ทำให้ต่างชาติเขาก็ชื่นชมเราเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องมีผ้าคลุมไม่ต้องมีหน้ากากเลยนะแต่เป็นฮีโร่ตัวจริงนะฮะ